มาดูโจรที่ชนบุรีค่ะขโมยแบตเตอรี่รถพ่วง
มันมีราคานะคะและขโมยไปสองลูกค่ะ
คนขับรถพ่วงบอกอ้าวแล้วจะขับไปส่งของยังไงเนี่ยนะคะ
จุดเกิดเหตุบริเวณหลังวัดหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
นายสารวุฒาอุบลเจ้าของหัวรถบรรทุกสิบแปดล้อ
เอารถไปจอดไว้แล้วก็ถูกคนร้ายเข้ามาเป็นชายหญิงนะ
แล้วมากับลูกด้วยทำแบบนี้ต่อหน้าลูกค่ะ
ลงมือก่อเหตุขโมยแบตเตอรี่ไปสองลูก
แล้วมันมูลค่าตั้งแปดพันสี่ร้อยบาท

ตัวเขาเองกลับจากการไปทำงานที่อุตรดิษฐ
ถึงช่วงบ่ายสองวันนี้แล้วก็เข้าไปนอนพัก

ต้องเสียเงินซื้อแบตเตอรี่ใหม่อีกแปดพันกว่าบาทเนี่ย
เช่นนั้นก็ออกไปทำงานต่อไม่ได้
ในขณะที่นางอรัญญาแสงทองเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่า

ขี่รถจักรยานยนต์มาลงมือเข้ามาก่อเหตุ
แบตเตอรี่ไปเลยฟังเสียงคนที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ
รถอะไรที่เอามาฮะ ครับ อ๋อมามามากี่คนพี่ คนร้ายเหรอ มอไซค์ มาสองคนผัวเมียแล้วก็มีเด็กคนนึง อ๋อสองคนผัว

เมีย คืออยู่ดีก็ยกยกขึ้นไปเลย ใช่มี ก็น่าจะยกเพราะเขาคงถอดนานแล้วแหละเราก็ไม่รู้ไง เพราะว่าน่าจะถอดนานแล้วแหละเพราะว่า เพราะว่ากลับมาเขายกขึ้นรถแล้วอะ แสดงว่ามันต้องใช้เวลาถอดเนาะ อ๋อ อ๋อ
เบื้องต้นผู้เสียหายแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว

เพื่อให้ตำรวจติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
สีแดงดำและจุดนั้นมันไม่มีกล้องวงจรปิดด้วยสิ